ดิฉันว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี่ขายไปได้หลายชุดเลยทีเดียวนะ
คือไม่ชอบก็อยากกินไปด้วยเลยล่ะตอนนี้
นี่นะคะก็ต้องบอกว่าดังไปทั่วเลยนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะ วันนี้ก็ผู้สื่อข่าวแน่นอน
เปิดทำการวันจันทร์ไปเจอนายกรัฐมนตรี
ก็ต้องคุยเรื่องนี้กับนายกรัฐมนตรีนะคะ
ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ
ก็พูดถึงกระแสตื่นตัวกินข้าวเหนียวมะม่วง
บอกว่าประเทศไทยมีของดีอยู่มากเลย
เอาไปฟังเสียงของท่านนายกกันดีกว่าค่ะ

เรื่องอาหาร เรื่องธรรมชาติ เรื่องอะไรต่างที่เรามีอยู่

ว่าประเทศไทยเราจำเป็นที่จะต้องสนับสนุน
ครับ นะคะท่านนายกบอกว่าผมเป็นคนกำหนดเอง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามีทรัพยากรอยู่เป็นจำนวนมาก
เพื่อให้คนสนใจและให้ความสำคัญกับประเทศไทย
แล้วก็ดึงดูดให้คนมามีส่วนร่วมกับพฤติกรรมเอาง่ายยกตัวอย่าง
เป็นการสร้างอิทธิพลทางวัฒนธรรมผ่านสิ่งต่างเหล่านี้
แต่แน่นอนค่ะพอมิลลิเนี่ยทำให้เกิดกระแสการอยากรับประทานข้าวเหนียวมะม่วงขึ้นมาในวงกว้าง
ก็เห็นภาพอย่างมากทีเดียวนะคะในบ้านเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในบ้านเรานะคะ
ในต่างประเทศก็แน่นอนคนก็เห็นกันไปทั่วแต่บ้านเราเห็นได้ชัดเลยนะคะ
ร้านข้าวเหนียวต่างขายดีค่ะข้าวเหนียวมะม่วงครูอ้ออันนี้ที่เราไปที่ชนบุรี
พุ่งกระฉูดผู้จัดการร้านบอกดีใจค่ะบรรยากาศซื้อขายกลับมามีสีสันอีกครั้งหนึ่ง
แล้วมันก็สอดคล้องกับช่วงนี้เกษตรกรวันก่อนที่เรารายงานข่าวไป
มะม่วงราคาตกต่ำมาก จริง ใช่ไหม คะคนก็ดีใจนะขายดีจริงๆ เททิ้งไง โอ้
นะคะหรือที่ฉะเชิงเทราฉะเชิงเทราเนี่ยเป็นดัชนีชี้วัดได้เลยนะคะ
เพราะตรงนี้เป็นแหล่งที่ส่งออกมะม่วงนะคะเขาบอกว่าเราไปคุยกับคุณมานพแก้ววงนุกูล
ประธานวิสาหกิจชุมชนซึ่งผลิตมะม่วงส่งออกที่ฉะเชิงเศร้า
บอกว่าโอ้ก่อนหน้านี้ตลาดมะม่วงซบเซามากจริง
ราคามันถูกจนทำให้พ่อค้าแม่ค้าหลายคนขัดทุน
แต่ปรากฏว่าผ่านวันหยุดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
จองเพิ่มขึ้นกว่าสี่ตัน

แล้วก็ส่วนใหญ่จะสั่งจองมะม่วงสุกข้ามวัน
เพราะว่าจะเริ่มผลิตให้เป็นมะม่วงสุกก็ไม่ทันนะคะ
จะต้องส่งไปขายที่ญี่ปุ่นกับเกาหลีด้วย
ก็คาดว่าหลังจากนี้ยอดสั่งจองจากต่างประเทศ

อยากจะเอากระเช้ามะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง
มอบให้กับน้องมิลลิด้วยเลยนะคะ

นอกเหนือจากจะส่งผลเป็นแรงกระเพื่อม
ทำให้มะม่วงเนี่ยคือกลับมามีสีสันคึกคัก
แล้วต้องระวังอีกอย่างหนึ่งด้วยคุณผู้ชมครับ
มันก็มีคนแบบเรียกว่าเกาะกระแสของน้องมิลลิไป
หนึ่งในนั้นก็คือมิจฉาชีพค่ะ
มิจฉาชีพปรากฏว่าล่าสุดเอาชื่อของเธอ
ส่งข้อความไปตามเบอร์โทรศัพท์ต่างหลอกลวง
ถ้าคุณผู้ชมเจอข้อความแบบนี้นะคะ

เป็นข้อความที่อ้างว่ามีปัญหาทางการเงิน
หนูยังค้างค่าทำเพลงเอาไว้แต่หนูมีข้อเสนอให้คุณ
แค่ส่งบัตรทรูมาให้หนูสามร้อยบาท
หนูจะส่งข้าวเหนียวมะม่วงเจ้าเด็ดที่ไปกิน

โอ้ยช่างคิดเนอะ แม่ เออ

ท่านประธานาธิบดีวาลาดิเมียปูตินยังส่งมา
ให้ผมโอนบัตรทรูไปให้เพื่อช่วยลบเลย
นี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นนะคะก็มาแล้วนะคะ
พี่มิตรก็มาแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะคะ